ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่
ก็ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ล่าสุดวันที่สี่หรือวันพรุ่งนี้
ก็เตรียมที่จะมีการประชุมกันครับเพื่อหาทางออกในเรื่องนี้
จากการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ประกาศปิดสถานที่บางแห่งในเขตเมืองหลวง
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รวมไปถึงมีการกำหนดให้ปิดสนามแข่งขันทุกประเภทรวมอยู่ด้วยนะครับ
รวมไปถึงยังได้มีการประกาศยกระดับ ยี่สิบแปด จังหวัด

ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการประกาศเลื่อนออกไปครับแต่ว่าอาจจะต้องแข่งขันแบบปิดในพื้นที่ที่มีการยกระดับ
เพื่อลดความเสี่ยงแล้วก็ไม่มีการรวมตัวกันของผู้คนนะครับ
ส่วนเกมการแข่งขันในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดที่มีคำสั่งในลักษณะเดียวกัน
ก็จะต้องพิจารณาเป็นคู่ๆไปครับหากเลื่อนก็อาจจะมีการเลื่อนเป็นบางคู่นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีการหารือด่วนในวันที่สี่มกราคมนี้นะครับ
ถึงมาตรการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งถึงไทยลีกสามว่าจะมีมาตรการอย่างไรครับ
หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ได้ประกาศมาตรการป้องกันการแพร่ระบาด
และขอความร่วมมือให้มีการงดเดินทางข้ามจังหวัดครับคาดว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ไปกันที่เรื่องราวของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ
คุณซื้อของทีมฮองอัญญาลายครับที่ได้เดินทางไปคุมทีมดังในศึกวีลีก
ล่าสุดพ้นกักตัวแล้วนะครับและเมื่อวานนี้ก็ออกมาพบปะกับแฟนบอลและสื่อมวลชนนะครับ
รวมไปถึงมีนักเตะสองคนนะครับก็คือเหงียนกงเฝืองนะครับเสื้อสีขาว
แล้วก็เหงียนตวนอันนะครับเสื้อสีดำนะครับที่มาร่วมกันแถลงข่าวด้วยนะครับ
แล้วก็มีสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจมาร่วมงานแถลงข่าวกันอย่างคับข้างเลยนะครับ
และเมื่อวานนี้ก็ได้มีการคุมทีมลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกแล้วด้วยนะครับ